คุณผู้ชมคะวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของวัดโพเนี่ยนะคะได้ร่วมกับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
เตรียมที่จะสร้างรูปหล่อรือสีดัดตนให้ครบทั้ง แปดสิบ ท่า รวมแล้วก็ แปดสิบสอง ตนพอดี
จากเดิมเรามีอยู่เพียงแค่ยี่สิบสี่ตนเท่านั้น
ก็เพื่อเป็นการปฏิสังขรตามรอยประวัติศาสตร์ไทยในรัชกาลที่เก้า
ทรงมีคุณอุปการณ์ต่อวงการแพทย์ด้วยนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณนันทพรธาวระค่ะ
ฤษีดัดตนทั้งเก้าตนภายในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพ
เป็นฤษีดัดตนที่สร้างขึ้นมาใหม่
โดยทางวัดได้ประสานกับกรมศิลปากรและกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ฟื้นฟูฤษีดัดตนที่ชำรุดทรุดโทรมเสียหายตั้งแต่อดีต
ปัจจุบันเหลือเพียง ยี่สิบสี่ ตนจาก แปดสิบ ตน
เพื่อให้กลับมาครบทุกท่าดังเดิม
ซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยของโลกในอนาคต
โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ทรงเจิมฤาษีดัดตนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
พระมหาอุดมปัญญาโพเล่าว่า
ตามที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง
และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม
ทรงโปรดเกล้าให้สร้างฤษีดัดตนเมื่อครั้งสถาปนา
และปฏิสังขรวัดพระเชตุพล
เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้การดัดตน
และเป็นการผ่อนคลายร่างกายจากการเมื่อยล้า
รวมทั้งบำบัดโรคภัยไข้เจ็บ

มีรูปหล่อฤษีดัดตนหลงเหลืออยู่เพียง ยี่สิบสี่ ตน
เนื่องจากส่วนหนึ่งชำรุดและศูนย์หาย
ทางวัดจึงต้องสร้างขึ้นใหม่ให้ครบทั้งแปดสิบท่า แปดสิบสองตน
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่
เก้า ทางวัดพระเชตุพนเนี่ย
ให้เป็นเขาเรียกว่าวิทยาธารให้ครบ

ปัจจุบันมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศทั่วโลก
เข้ามาเที่ยวชมและโดยเฉพาะวิชาฤาษีดัดตนเนี่ย

เขาเรียกว่าไทยมัสซาสนวดแบบแผนไทย
ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศทั่วโลก
ก็เรียกว่าต้องใช้บริการกันทุกคน

เป็นเกียรติคุณของประเทศไทย
ซึ่งเราได้สะสมมานับร้อยปีด้วยกัน
ดังนั้นทางวัดก็มีเจตนาอย่างยิ่ง

แล้วก็นำมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่ คนไทยและคนทั้งโลก
ทั้งนี้ทางวัดได้เชิญผู้เชี่ยวชาญในช่างสิบหมู่
จากกรมศิลปากรมาร่วมจัดสร้าง
เพื่อให้ฤษีดัดตนมีความถูกต้องสมบูรณ์
ตามลักษณะในสมัยราชการที่สามให้มากที่สุด
โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการปั้นหุ่นใหม่อีกสี่สิบตน
และกำลังหล่อรูปใหม่อีกยี่สิบตน
โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมด แปดสิบ ตนในช่วงกลางปี สองพัน
สำหรับการนวดท่าฤษีดัดตน
ถือเป็นการบริหารร่างกายของคนไทยที่มีมาแต่โบราณ
ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต
เน้นการฝึกลมหายใจและใช้สมาธิร่วมด้วย
จึงเป็นการบริหารทั้งร่างกายและจิตใจ
รวมถึงบรรเทาอาการเจ็บป่วยในเบื้องต้น
จนกลายเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก
ถ้าเบื่อ ร่างกายคดเอียงขากาขาโก่งพวกเนี้ย
ก็จะทำให้ระบบข้างในเสียด้วย
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จะเรียกว่าเป็นดุลยภาพบำบัดในอนาคตเลย
ที่ที่คิดจะทำอยู่เพราะว่าเมื่อเราหล่อเสร็จแล้ว

ถ้าคนกรณีที่คนปวดหลัง
เราก็จะไปไปมีท่าเรามีท่าปวดหลังอยู่ชุดหนึ่ง
ก็ไปซ้อมดูแล้วเราก็จะได้ศึกษาต่อว่า
ที่เขาปวดหลังเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
กิจกรรมสัปดาห์วันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ
จะมีไปจนถึงวันที่ หก พฤศจิกายนนี้
เพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปชมนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
หรือพระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย
วิวัฒนาการของการแพทย์แผนไทยในแต่ละยุค
รวมถึงการจัดบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพ
และสมุนไพรของภาคีเครือข่าย
การให้บริการการแพทย์แผนไทยแขนงต่างๆ
และเวทีเสวนาวิชาการ
เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภูมิปัญญาการแพทย์
นอกจากนี้ยังได้มีการจัดบริการนวดเพื่อสุขภาพฟรี
ทำดีเพื่อพ่อโดยโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพน
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน